มาดูกันเรื่องเจาะแจ๊ริมจอกันหน่อยดีกว่านะคะ
วันนี้พาไปดูคุณพ่อสุดหล่อพี่เจเจตรินค่ะ

ใจเรามันชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ
อายเพลงฮิตคุณพ่อลูกสามเจเจตริน
เห็นกี่ทีก็ฟีดตลอด
ใช้ชีวิตให้สุขสนุกทุกตอน
ทั้งงานร้องเพลงก็เต็มที่ดีทุกโชว์
หูยกล้ามโตจังอะคะพ่อคุณ
ด้านกีฬาก็เป็นรถเทิร์นโปรสบาย
แรงดีไม่มีตกต้องสู้ฮกนะคะ
นี่ไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าขึ้นเลขห้า

อะของเด็ดอยู่ตรงเนี้ยท่ายากซะด้วย

หมุนได้ไหมมาหลุ้นกัน

Yes. อะอะอะ
คนหล่อลื่นซะแล้วค่ะ
แถวบ้านเรียกแพร่อะลื่นค่ะลื่น

แต่คนหล่อนะคะ จะล้มจะลื่นก็หล่อค่ะ
เจาะแจ๊ริมจอ อ๋อ
นี่ไงที่มาของหล่อลื่น
หล่อแล้วมันลื่นพลึดอย่างนี้นี่เอง